ช่วงขอชิมในวันนี้
จะพาคุณผู้ชมมาหาของอร่อยทานกัน
มาถึงนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพทั้งทีเนี่ย
จะพลาดเมนูปลาแม่น้ำอย่างปลากรายไปได้อย่างไร
และร้านเด็ดร้านโดนร้านดัง
ร้านแรกที่ผมจะขอพามาชิมนั่นก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากราย
ร้านนี้เลยล่ะครับ
แล้วถ้าพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด
ในเมืองนครสวรรค์แล้วเนี่ย
ร้านนายตีเนี่ยเห็นจะเป็นร้านแร

เคี่ยวกับเครื่องต่างอย่างพิธีพิถัน
จนได้น้ำซุปรสชาติหอมหวาน
เคียงคู่ไปกับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากราย
ไม่ว่าจะเส้นเล็กเส้นหมี่หรือเส้นปลาเนี่ย
ขอบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างล่ะครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีลูกชิ้นปลากรายลูกจิ้ม
และอีกหลากหลายเมนูที่ไม่ควรพลาดอีกด้วยนะ
ยังครับยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
ยังมีอีกหนึ่งร้านที่จะขอชวนคุณผู้ชม
ไปชิมลิ้มรสปลาไกลแบบเน้น
ที่ร้านหน้าผาปลาทอดมัน
เปิดขายมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วนะ
ที่นี่ครับมีเมนูให้เลือกชิมมากมาย
และที่เด็ดสุดก็คือทอดมันปลากราย
ที่ได้รสชาติเนื้อปลาแท้แบบเน้น
แต่ถ้าหากอยากจะลองลิ้มชิมรสชาติเมนูดั้งเดิม

ก็ต้องไม่พลาดเมนูเชิงปลากรายชุบแป้งทอด
ที่เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด
ตบท้ายด้วยต้มยำลูกชิ้นปลากรายสุดอร่อย
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยน้ำลายหกล่ะครับ
ขอตัวไปรับประทานให้หายหิวก่อน
ตอนนี้กลับไปหาพี่ลิงกันดีกว่าครับ
ช่วงขอชิม
เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงขอชิม

ขอชิมของเราวันนี้นะครับ
ฟังเมนูแล้วจะรู้สึกว่าธรรมดาธรรมดา

แต่ที่นี่ไม่ใช้มะละกอครับ

ที่นี่ครับถ้ามาแถวบึงบรเพชร
พืชชนิดหนึ่งอยู่ในน้ำ
เอามาใช้พืชชนิดนี้ให้ทายมีชื่อว่า

ปอกเปลือกลอกแกนนะครับ

เอาให้หมูกิน
ไม่ใช่แล้วล่ะครับคุณลิงคุณเพชร
พืชที่อยู่ในน้ำและชาวบ้านแถวนี้
นิยมนำมาทำส้มตำอย่างที่คุณลิงว่าเนี่ย

แต่มันคือไหลบัวนั่นเองล่ะครับ

ในชีวิตนี้เนี่ยไม่เคยทานมาก่อนด้วย
เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับเมนูส้มตำไหลบัว
พร้อมกับแม่ครัวประจำอำเภอกันเลย

เป็นแม่ครัวอะไรอยู่ที่ไหน

ครกกระจายเลยตำปุ๊บ

อ่าแล้วหมายถึงว่าอันนี้คือตำกินกันเองในบ้าน

ที่กินได้ไปประมาณห้าหกสิบล้านเอง

เอาละครับไปดูกันหน่อยว่าวิธีการทำเป็นอย่างไรนะครับ
เชิญครับนี่นะฮะหน้าตาพอเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ
เฮ้ยหน้าตาดีอะไอ้ไหลบัวเนี่ยมันคืออะไรส่วนไหน นี่มันเหมือนตำ อันนี้อะไร ขาวๆก็เหมือนสายบัว นี่อันนี้ไง ไหลบัวเขาเรียกไหลบัว ไหลบัวค่ะ ใช่ คนหลายคน
มะนาว น้ำตาลปี๊บ

พริกแห้ง กระเทียม พริกแห้ง
กว่าค่ะแต่พริกแห้งกระเทียมตำตำตำตำตำตำ

ใส่ค่ะใส่ปูถ้าที่หลังมันตำมันจะกระเด็น
เครื่องเนี่ยพอแหลกบ้างนิดหน่อยแล้ว

มะขามเปียก

นี่ต้องให้มันละลายก่อนหรือเปล่า ใช่ค่ะต้องให้เคี่ยว
ละลายก่อน แล้วทำไมไม่เอาน้ำตาลที่ละลายมาแล้วเลย

นี่คือหอยนะคะหอยดอง
ใครจะตำแบบไหนก็ได้เพราะมันเหมือนส้มตำ

ไหล อ่า ไหลบัว ไหลบัว
ไหลบัวค่ะไหลบัวลงไป ไหลบัวที่เราเห็นเมื่อกี้
สไลด์ ลักษณะเหมือนมัน

ไม่ต้องแหลก ค่ะ ใช่ใช่ ใช่กรอบ ใช่ค่ะตอน มะละกอให้ อันนี้เรากินกรอบๆเหมือน เหมือนยำคลุกๆนิดหน่อย ตำเบ
ใช่ตำเบาค่อยตำ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นร้านอาหารแบบว่าแบบขึ้นห้างหรือในร้านแพงไฮโซนะ
เขาก็ไม่ตำแล้วนะหมายถึงว่าตำเครื่องเสร็จปุ๊บ
แล้วเวลาเส้นมาเขาแค่เอาคลุกคลุกคลุกแล้วก็ วางเลย เสิร์ฟ
หรือบางที่นะวางเส้นแล้วน้ำลาด ค่ะ ให้ให้ลูกค้าคลุกเอง
ถูกต้อง ตักตามมันก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ตักใส่

ไอ้ไหลบัวนี่เซ็งเหมือนเหมือนเส้นมะละกอไหม ไม่
ไม่ค่ะไม่เซ็งไม่เลยอยู่นานค่ะอยู่นานอยู่นาน

ก็เสิร์ฟได้เลย ค่ะ เสิร์ฟได้ เลยค่ะเสร็จแล้ว เสร็จ แล้ ว
น่ากินมากอะ มาแล้วนะครับมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ

แต่ที่อยากรู้ครับว่าไหลบัวมันอยู่ส่วนไหนของบัวครับ
ไหลบัวครับก็คือส่วนของหน่อบัว
งอกออกมาและกำลังจะเจริญไปเป็นลำต้นใหม่ต่อไป
ซึ่งจะมีลักษณะเป็นก้านยาวสีขาวนวลแม่
คุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่ากว่าจะได้มาแต่ละไหลเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ
แต่ต้องขอบอกอีกนะครับว่าไหลบัวเนี่ยไม่ได้มีอยู่ทุกต้นนะ
การสังเกตจากใบบัวอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอครับ
ต้องลองดึงบัวทั้งต้นขึ้นมาอย่างระมัดระวัง
เพราะว่าถ้าหากขาดแล้วเนี่ยก็ต้องไปหาต้นใหม่ต่อไปเรื่อย
จนกว่าจะเจอไหลบัวแบบนี้
ปกติเคยกินแต่แกงสายบัวที่มันมีใยอะ

เป็นไง เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ เฮ้ย อร่อยมัน
มันคนละแบบอะค่ะ คนละรสชาติ
ตำไหลบัวนี่ไทยปูก็ได้ไทยหอยดองหรือปูปลาร้าก็ได้ค่ะ
ต้องบอกว่า รสสัมผัสดีกว่าทานมะละกอ ตำซั่วก็ได้

เพราะว่ามันกรอบทานเข้าไปกรอบกรุบกรุบเลย
แล้วก็มันมีความมันกับความหวานด้วย

ที่อร่อยเนี่ยไม่ใช่ฝีมือใช้ชูรส
ตักทัพพีหนึ่งเต็มๆกินเนี่ยผมร่วงครึ่ง
ไม่ใช่แล้วล่ะครับคุณลิงที่อร่อยแบบนี้เนี่ย
เพราะฝีมือล้วนนะขอบอกไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยสักนิด
ชิมกันไปแล้วก็ถึงเวลาให้ดาวแล้วครับ
งานนี้คุณเพชรจะให้เมนูส้มตำไหลบัว
จานเด็ดประจำจังหวัดนครสวรรค์กี่ดาวกันล่ะครับ

พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปขอแรง

อบจ.